และในเย็นวันนี้นะคะยังคงมีประชาชนจำนวนมาก
ที่เดินทางไปบริเวณท้องสนามหลวงและพระบรมมหาราชวัง
เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชค่ะ
ติดตามบรรยากาศได้จากคุณเจนศักดิ์แซ่อึ้งผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวี
รายงานสดจากพระบรมมหาราชวังค่ะ พสกนิกรยังคงทยอยเดินทางมา
ความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้ากันอย่างเนืองแน่นครับขณะที่การจราจรบริเวณโดยรอบนั้นเริ่มชะลอตัวแล้ว การจราจรบริเวณโดยรอบพระบรมมหาราชวังและสนามหลวง
ยังสามารถใช้งานได้ตามปกติแต่ก็มีการชะลอตัวบ้างเล็กน้อยครับ
ในบริเวณที่ถนนบริเวณถนนพระจันทร์นะครับที่อยู่ระหว่าง
มหาวิทยาลัยศิลปากรและมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์

จะต้องหยุดส่งคนเข้าไปในสนามหลวงครับ

เต็มไปด้วยรถจักรยานยนต์ของประชาชน
ที่จอดกันเต็มบริเวณทางเท้าแล้ว

ภูมิพลอดุลยเดชตั้งแต่เวลา สิบหกนาฬิกาสามสิบนาทีแต่ประชา
ชนส่วนใหญ่ก็ยังเดินทางมาที่นี่โดยนำดอกไม้มาวางไว้เบื้องหน้าพระบรมฉายาลักษณ์เพื่อแสดงความอาลัยถวายแด่
ในหลวงรัชกาลที่เก้าครับ คืออยู่ตรงพระรามเก้านะคะแล้วก็มีเพื่อนมาช่วยจากเชียงรายด้วยค่ะ ก็ คือนัดกันมาหลายวันแล้ว

ตอนแรกว่าจะมาเก็บขยะค่ะแต่พอพี่เขาเห็นแล้วก็ให้มาช่วยกันตรวจคนตรงนี้ก็รู้สึก รู้สึกดีใจค่ะ
ที่ได้มาทำดีเพื่อพ่อถวายในพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในพระบรมโกศนะคะ
เกิดมาเป็นคนไทยใช่ไหมคะได้ทำตัวให้เป็นประโยชน์แก่ประเทศชาติ
และแก่เพื่อส่วนรวมรู้สึก ประทับใจประทับใจในการทำงานของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว
และอยากทำดีตามท่านนะคะ
ขณะที่สนามหลวงวันนี้ยังมีประชาชนผู้มีจิตอาสาเดินทางมาอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนจำนวนมากครับ
โดยบริเวณกองอำนวยการรักษาความสงบเรียบร้อยก็มีเยาวชนจิตอาสา
ที่จะให้บริการรถเข็นนำพาผู้สูงอายุไปแสดงความอาลัยถวายแด่ในหลวงรัชกาลที่เก้าด้วยครับ
ก็นับว่าเป็นสิ่งที่มีประโยชน์มากทำให้ได้เข้าไปกราบท่านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะใน
แล้วก็อยากถ้ามีอะไรที่เราจะทำเพื่อ เอ่อแสดงความกตัญญูต่อพระองค์ก็จะทำก็เนี่ยยังก็มากราบท่านเนี่ยค่ะ
แม้ว่าตัวเลขล่าสุดจากกระทรวงมหาดไทยจะระบุตัวเลขของผู้ที่เดินทางมาที่สนามหลวง

อาทิตย์นี้จะมีประชาชนเดินทางมาเพิ่มขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ
เนื่องจากในวันพรุ่งนี้จะเป็นวันแรกที่สำนักพระราชวัง
จะเปิดให้ประชาชนเข้าไปถวายสักการะพระบรมศพเบื้องหน้าพระบรมโกศ
พระบาทสมเด็จพระปรมินทรมาหาภูมิพลอดุลยเดชด้วยครับ
โดยเจ้าหน้าที่คาดว่าในช่วงเย็นวันนี้จนถึงค่ำวันนี้ครับ
จะมีประชาชนทยอยเดินทางมาที่นี่จำนวนมาก
และส่วนหนึ่งอาจจะพักค้างคืนที่นี่ด้วยครับ
เจนศักดิ์แซ่อึ้งข่าวไทยรัฐทีวีรายงานสดจากพระบรมมหาพระราชวัง